คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดนครนายกนะคะคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในห้างตอนดึก
ครับไปคนเดียวนะคะแล้วก็ตรงไปเลยในแผนกไอที
ไปขโมยของแล้วขโมยแต่ละอย่างเนี่ยนะโทรศัพท์มือถือไอแพด
สมาร์ทโฟนอยู่ชั้นหนึ่งนะคะโซนไอทีตรงเนี้ย
แล้วก็ลื้อค้นของกระจัดกระจายเลย สิบห้าร้านค่ะ
ที่ถูกคนร้ายคนนี้ขโมยของไปนะคะรวมแล้วความเสียหายเป็นล้านคุณผู้ชม
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดไปเดี่ยวคนเดียวตอนดึก
ตำรวจนครนายกก็ไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐาน
เจ้าของร้านก็พูดตรงกันเลยว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ในแต่ละร้าน
ใช้งานไม่ได้เพราะว่าระบบไฟในห้าง
เขาตัดไฟหลังสี่ทุ่มห้างปิดตัดไฟอะค่ะ
แล้วเป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วทางร้านก็เลยบอกว่า
ก็หวังพึ่งกล้องวงจรปิดของห้างที่เป็นของส่วนกลางของห้าง
ไม่ใช่ของร้านนะคะก็เลยคาดว่าคนก่อเหตุเป็นคนใน
เพราะรู้เหมือนกับพุ่งไปเลยพุ่งไปโซนไอทีเลย
เป็นหนึ่งในสิบห้าร้านที่ถูกคนร้ายขโมยของนะคะ
ร้านโดนขโมยนะ คนร้ายเนี่ยเอาไปแต่ของทิ้งกล่องเอาไว้
มีกล่องไอโฟนไอแพดออปโป้กองกองกองเต็มเลยอะค่ะ
มีแต่กล่องอะค่ะของข้างในหายไปหมดแล้ว
ร้านนี้เขาบอกเขาโดนไปเป็นแสนประมาณแสนนึงได้
แต่ร้านตรงข้ามเป็นร้านใหญ่โดนไปหกแสนนะคะ
แล้วเนี่ยโดนสิบห้าร้านนะคะในโซนไอทีตรงนี้
เหลือแต่กล่องเนี่ย เหลือแต่กล่องเอาของข้างในไปหมดแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นเครื่องโทรศัพท์ที่ราคาสูงหน่อย ไอโฟน Oppo
หรือไม่ก็ซัมซุงที่ราคามันแพงๆหน่อย ครับ ของพี่คร่าวๆประเมิน
เบื้องต้นความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ ของพี่ของพี่ประมาณแสนนึง
มาณแสน คือแล้วกล้องกล้องที่ตามร้านนะพี่ผมเห็นมีตามร้านมันดูได้
เออร้านอื่นพี่ไม่รู้
แต่ร้านพี่เนี่ยสักประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ย ไฟจากทางกล้องเนี่ยจะถูกตัดทุกวันละน่าจะเป็นเกินระยะเวลาเป็นปีแล้ว
ทางตำรวจสพเมืองนครนายกค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกล้าหาร
โชคพิพัฒน์ภัยบูลเป็นผู้กำกับนะคะก็ลงพื้นที่ไป
หาเบาะแสคนร้ายประสานไปที่ผู้จัดการห้าง
ขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มคาดว่าคนร้ายก็รู้พื้นที่แล้วค่ะ
คือเลือกลงมือแบบเฉพาะเจาะจงเหมือนกับรู้ว่ากล้องวงจรปิดของแต่ละร้านใช้งานไม่ได้หลังสี่ทุ่ม
อืมเหมือนรู้เลยอะค่ะก็กรณีที่ทางร้านบอกว่าห้างตัดไฟ
ทำให้กล้องวงจรปิดไม่ใช้งานทางหัวหน้าช่างของห้างออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะ
ว่าทางสาขาไม่ได้มีการปิดไฟในส่วนไอที ทางสาขาก็ชี้แจงกับทางตัวแทนของผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
แต่ทางผู้เสียหายบอกก็กล้องมันไม่ติด ใช่ค่ะก็ต้องไปใช้กล้องวงจรปิดส่วนกลางของทางห้าง
ซึ่งมันก็จะจับภาพได้ไม่หมดใช่ไหมฮะไม่เห็นเหตุการณ์ช่วงนั้นนะครับ